หายไปไหนถุงวะเนี่ย พี่หนิงไปไหนถุงวะ

Yeah.

ผู้ชายไง เนี่ยขอลงวงเดียว เนี่ยเหมือนจะถอดเนี่ยมันจะถอดคืนนะ
เนี่ย ว่าหลวมมันบอกว่าหลวม เนี่ยแล้วมันก็วิ่งเลย